มีข่าวแซ่บของคนในวงการออกมาให้เราแบบว่า

ได้ออกมาแชร์ข่าวเด็ดเมาส์พิธีกรดัง

แต่พิธีกรอีกคนบอกว่าไม่ร้อนกินไม่ได้
บ่นกับอีกคนแบบลอยว่าเดี๋ยวนี้ดังแล้วขับรถหรู
ถึงกับกินแกงเลียงไม่ร้อนไม่ได้แล้วเหรอ
ทำเอาพิธีกรรายแรกถึงกับร้องไห้

มันเดินมาหาฉันอยู่ดีฉันเห็นมันเดินออกไปแล้ว

เดียวกัน ร้องไห้อ้าวแนบเข้าไปอีก งานนี้

ทะเลาะกับหนูเรื่องกินแกงเลียงหรือเปล่า?

เหมียวไม่ได้เพราะแม่เหมียวไม่กินแบบร้อน
กิน กินเย็นๆได้แม่บอก ใครอะพี่ ไม่เหมียวกินดิบ ใครอะ ก็ฉันเห็น

ทำแล้วนะ แล้วคุยกัน แล้วเขาบอกเหตุผลแม่ ไม่หนูหนูออก
มาพอดีหนูก็เดินจากออฟฟิศเข้า หนูหนูเดินจากออฟฟิศ คิดว่าเธออยู่ในเหตุการณ์แกงเลียงไม่ใช่
เข้าสตู ดิโอเ ขาก็บอกพี่หนูไม่ได้ เขาออกวันนั้น